คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของคุณโรเบิร์ตสายควันนะฮะ
ดาราตลกชื่อดังที่เพิ่งเสียชีวิตนะครับด้วยวัยห้าสิบกว่าปีจากโรคประจำตัวนะ
ก็หลังจากที่คุณบอลเชิญยิ้มนะครับที่เป็นนักแสดงตลกรุ่นน้อง
ที่สนิทรักใคร่กันเข้ามาดูแลจัดการเรื่องความเป็นห่วงของโรเบิร์ตสายควัน
มรดกทรัพย์สินต่างลูกเมียหรือว่าครอบครัวที่ดูแลเขามาตลอด
อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยวันนี้มันมีอีกประเด็นนึงนะครับ
ซึ่งเขาก็บันทึกมาจากภาพในงานศพงานสวดศพของคุณโรเบิร์ตนี่แหละ
คุณบอลเชิญยิ้มตรงกลางเนี่ยคุณกระรอกเชิญยิ้มนะครับ
อีกคนนึงคือคุณนุ้ยเชิญยิ้มตลกตระกูลเชิญยิ้มหมดเลย
เขายืนเล่าเรื่อง อยู่หน้างานศพของคุณโรเบิร์ตเนี่ย
เนื้อหาใจความคือคุณบอลบอกว่าเนี่ยพี่เบิร์ตเนี่ยเขามาที่บ้านนะ
มาทั้งทั้งที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยโดยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้ว

วันนี้เราตามไปเจอพี่บอลมานะฮะ
คุยกับผู้หญิงอีกคนนึงเขาชื่อพี่นวล
พี่นวลเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่จะมีเซนต์พิเศษ
เนี่ยแล้วบรรดาตลกตระกูลเชิญยิ้มเนี่ยเขาเคารพนับถือ
เขาสัมผัสได้เรื่องของโรเบิร์ตสายควันด้วย

ปากใส่ชุดโรงพยาบาลเหมือนที่เรา ถูกต้องครับ พี่นวลไม่ได้มา พี่นวลไม่ได้เห็นมีแต่เราสองคนที่รู้ว่า ที่เราเห็นกัน ที่เราไปเยี่ยม

พี่นวลไม่ได้มาที่งานศพของคุณโรเบิร์ต
มีแต่เนี่ยฮะรุ่นน้องเพื่อนนักแสดงตลกอยู่ที่งานศพ
นวลอยู่ที่บ้านแต่คุณบอลเอกใจว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกยังไงแปลก
ถามพี่นวลพี่นวลบอกอ๋อเนี่ย
พี่เบิร์ตอยู่ที่บ้านตรงนี้ใส่ชุดแบบนี้มีลักษณะแบบนี้
ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล
แล้วพี่นวลบอกถูกได้อย่างไร
นี่แหละฮะคือสิ่งที่บอลเชิญยิ้มบอกว่า
พี่เบิร์ตแกยังไม่รู้ตัวว่าแกตายแล้วค่ะ

วันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา
ไปที่งานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณโรเบิร์ตสายควันนะครับ
คืนนี้คืนที่สี่นะฮะ เพื่อไปคุยกับคุณบอลเชิญยิ้มอีกครั้งในเรื่องนี้
มีพี่นวลอยู่ด้วยนะแต่ว่าเรื่องการจัดการดำเนินการทุกอย่าง
ตามความเชื่อตามขั้นตอนเพื่อให้คุณโรเบิร์ตเขาได้รับรู้รับทราบว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วเนี่ย
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ พี่นวลกับคุณบอลเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
นี่คือพี่นวลนะฮะที่ยืนให้สัมภาษณ์เราอยู่นะฮะข้างคือภรรยาของพี่โรเบิร์ตนะครับ
พี่นวลเนี่ยบอกว่า คุณโรเบิร์ตเนี่ยเขามาหาตอนที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้วนะครับ
แล้วคุณจักรีนบอกว่าเนี่ยยืนยืนให้สัมภาษณ์อยู่นี่นะโอ้โหขนลุกเลยทีนี้
เพราะพี่นวลบอกว่า นี่โรเบิร์ตเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ค่ะ
เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยในกลุ่มนักข่าวนี่แหละที่มาที่งานที่มาทำข่าวเนี่ย
แล้วโรเบิร์ตขอฝากขอบคุณนักข่าวทุกสำนักเลย ที่ให้ความสำคัญกับข่าวของตัวเขา
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ พี่เบิร์ดเข้ามาค่ะ อยู่ตรงไหนคะตอนนี้ พี่เบิร์ดก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ลองลองสื่อสารนิดนึงว่าพี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับสื่อไหมคะ อยู่ต่อหน้าสื่อตรงนี้
ช่องผมไม่คิดว่าผมจะได้ได้ติดตามผมขนาดนี้ผมไม่คิดว่าทุกคนจะรักผมขนาดนี้
รักครอบครัวผมและรักวงการของครอบครัวของตลกผม ผมขอบคุณผมไม่สามารถที่
จะลุกขึ้นมาขอบคุณได้ตัวผมเองผมกราบขอบคุณทุกช่องรายการ ที่เมื่อวานเขาพอคุย

เขายังนั่งร้องไห้ยังยัง ยัง
ยังเหมือนว่าเขายังรับตีไม่ได้ที่เขาเสีย
เราก็รู้สึกว่าสงสารเขาอะ สงสารเขาอะว่า ต่อจากนี้เขาจะไปเจออะไรต่อ
ต่อจากนี้เขาไม่มีพวกเราแล้วเขาจะไปยังไง
เรารู้สึกว่าเราไปดูแลเขาไม่ได้แล้วนะที่จะต้องเผชิญอะไรเยอะแยะ
รู้สึกว่าเป็นห่วงถ้าพี่พี่อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่า
วันที่ยี่สิบเจ็ดเรากับพี่จะต้อง จากกันไปโดยที่เหลือแต่ความทรงจำแล้ว
อยากให้พี่ไปให้สบายผมเคลียร์ให้พี่จบทุกอย่าง
จบทุกอย่าง จริงๆนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดี

เลขที่บังเอิญตรงกันเลขฝาโลงกับเลขปีเกิดของคุณโรเบิร์ต
ค่ะ ครับ
ฝาบ้านของเขา ผมไม่ขอใช้ว่าฝาโลงนะ ครับ
ฝาบ้านของเขาที่เขานอนอยู่ตอนนี้

แล้วพศของเขาคือ
นี่นะคะตามที่คุณบอลบอกเลยก็เป็นเรื่องของความเชื่อ